โคราชค่ะคือปกติแล้วนะคะที่นั่งเนี่ย
ถ้าขายตัวหมดแล้วก็คือจำนวนที่นั่งก็คือต้องเท่านั้นนะ
แต่สายนี้มีการขายตั๋วเพิ่
จนทำให้เด็กผู้หญิงผู้ชายบางคนที่โดยสารขึ้นไปด้วย
ต้องอยู่ในสภาพแบบนี้ แล้วกว่าจะถึงทาง

เป็นร้อยกิโลเมตรนะครับนั่งบ้างยืนบ้างแบบนี้
โดยเฉพาะเด็กน่าสงสารแบบนี้ทางไกลไงคะ
นอนนี่เป็นจุดที่ทางเดินนะแต่นอนแบบนี้นะ
ไม่มีอะไรปูนะ ไม่มีค่ะนอนลงไปเลยแบบนี้เนี่ยนะคะ
ภาพนี้ถูกโพสต์ในเฟซบุ๊กนะคะ
แล้วก็เขียนบอกว่าให้ภาพมาเล่าเรื่อง
ความมากความมักง่ายของบริษัทเดินรถละหารทราย
คอนบุรีโคราชขอโทษนะทุกรูปมาจากภาพจริง
ไม่ได้จัดฉากสร้างกระแสมีพยานรู้เห็นทุกคน
ชาวเน็ตในกลุ่มเรารักคอนบุรีส่วนใหญ่เขาเห็นภาพนี้แล้ว
เขาก็บอกโอ้ยปัญหานี้ รู้เพราะว่ามันเป็นมานานแล้ว

ชาวบ้านที่จะออกจากอำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชศรีมา
เข้าตัวเมืองโคราชเนี่ยจะต้องใช้รถสายนี้กันทุกคน
เพราะว่ามันมีสายเดียวทุกเที่ยวจะแน่นจนไม่มีที่นั่งเลย
หากไม่อยากยืนหรือนั่งกับพื้นก็ต้องรอรถคันใหม่
แต่บางคนเขาก็ไม่ยอมทนที่จะรอ
ก็เลยมาทนบนรถมานั่งมานอนบนรถแบบนี้ดีกว่านี้นะคะ
ชาวบ้านก็เลยฝากถึงขนส่งโคราชนะคะ
ช่วยสัมปทานเดินรถให้อีกสักบริษัทได้ไหมเส้นนี้
เป็นรถตู้ก็ได้รถบัสก็ได้
ระหว่างอำเภอเนี่ยเพื่อแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้น
ค่ะเขาบอกมันเป็นเรื่องมักง่ายของบริษัทนะ
ก็ย้ำแบบนี้ ค่ะ แต่บางทีก็รถไม่พอไงบางทีต่างจังหวัดแต่ คนเขารอไม่ไหวก็ต้องทนไปเนาะ
ถือว่าน่าเห็นใจผู้โดยสารนะคะ บางทีไม่มีทางเลือก ครับ อืม แก้ไขปัญหาให้เขาหน่อย